คุณผู้ชมทุกคนเป็นพลเมืองดี
น้องสองท่านก็เป็นพลเมืองดี

กลางแดดเปรี้ยงตอนเที่ยงเลยนะ

สุดยอดบางคนก็เรียกกู้ภัย
ใช่เรียก โทรเรียกเลยเจ้าหน้าที่ นะฮะ
คนนี้ทำแบบที่ดอมบอกเลย

ไม่ใช่กงการอะไรของพี่เขาเลย

นั่งกลางร่มให้ใครอะทหารโดนรถชน

แต่เขาก็ไม่กล้าขยับขยื่นตัวทหารด้วยนะ
ใช่ เพราะเดี๋ยวกระดงกระดูกเป็นอะไรไป

นายไกรราชทรัพย์แสงอายุสี่สิบห้าคน
งานก่อสร้างนั่งกางร่มให้ใคร

แต่เขาคือพันธาเอกกิติคุณ

สังกัดกองรักษาความปลอดภัยนาวิกโยธิน

ที่ทางเข้าชุมชนบ่อสองหมู่แปด

จังหวัดชนบุรี พันธาเอกกิติคุณ

แดดก็ร้อนไกรลาด
นี่นะฮะเขาเป็นใคร

แต่เขาเป็นคนงานก่อสร้างจิตใจดีเอาร่มดูดิร่มเขาร่มเก่าๆมานะแต่มากาง นะครับเนี่ยฮะรอกู้ภัยมาปฐมพยาบาลพี่เขา แม้กู้ภัย ครับ

กางต่อกางให้ทั้งกู้ภัย

เราสามคนขอปรบมือชื่นชมพี่ครับ

คือมันแดดร้อนจริงอะเนาะ เปรี้ยงเลย ไม่ใช่เรื่อง